สงกรานนี้แน่นอนนะครับประชาชนคนไทยต้องใช้เงินมากอย่างแน่นอนครับ
ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยมีการเตรียมพร้อมสำรองเงินสดเอาไว้ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ให้ประชาชนเอาไว้ใช้จ่ายกันอย่างเพียงพอครับ
นายสมบูรณจิตเป็นธมผู้ช่วยผู้ว่าการสายออกบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย
บอกว่าช่วงสงกรานปีนี้แน่นอนนะครับ
ความต้องการการใช้เงินสดของคนไทยนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่าปกติ
โดยตอนนี้ได้มีการเตรียมสำรองธนบัตรชนิดต่างเอาไว้อย่างเพียงพอแล้ว
สำหรับให้ธนาคารพาณิชย์มาเบิกจ่ายไปไว้สำรองประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ก็สูงกว่าสงกรานปีก่อนหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เพราะคาดว่าสงกรานปีนี้ทุกอย่างจะคึกคัก
ประชาชนจะมีการจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ
ด้านศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ก็มีการสำรวจนะครับไปสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคของเดือนมีนาคม
ต้องยอมรับว่าปรับตัวดีขึ้นเป็นเดือนที่สิบแล้วก็ปรับตัวสูงสุดในรอบสามสิบเจ็ดเดือนด้วย
เนื่องจากประชาชนที่เป็นผู้บริโภครู้สึกว่าตอนนี้เศรษฐกิจเริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้ว
การท่องเที่ยวเองคนไทยก็เที่ยวเยอะต่างชาติก็เที่ยวเยอะเห็นอย่างชัดเจนครับ
ส่งผลให้ภาพรวมทางเศรษฐกิจนั้นดีขึ้นมีเม็ดเงินหมุนเวียนในต่างจังหวัดเพิ่มมากขึ้น
และประกอบกับราคาน้ำมันก็ปรับตัวลดลงทำให้ประชาชนรู้สึกว่ามันผ่อนคลายกับเรื่องของปัญหาค่าครองชีพมากขึ้นนั่นเองครับ